มาติดตามความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับ
วันนี้พักการเมืองยังคงเดินหน้าเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกันอย่างคึกคักนะครับ
ขณะที่หัวหน้าพักประชาธิปัตย์เรียกร้องให้กกตดูแลการเลือกตั้งให้เกิดความเป็นธรรมสำหรับทุกฝ่าย
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์
โดยให้ผู้สมัครและพักต้องแจ้งช่องทางรายละเอียดตั้งแต่วันรับสมัคร
ส่วนกองเชียร์ต้องระบุตัวตนชัดเจน
หากใช้เงินเกิน หนึ่งหมื่น บาท ต้องนำไปคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายพัก
นอกจากนี้ยังให้อำนาจกกตสั่งแก้ไขและลบข้อความได้ทันทีหากพบหาเสียงผิดข้อห้าม
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์เปิดศูนย์ประสานงานพรรคเขตบางซื่อพร้อมเปิดตัวนายแพทย์ธนวัฒน์จันทรลาวัลย์หรือหมอเอก
ที่แม้ว่าอาจจะต้องเหนื่อยแต่มีความเหมาะสมรับใช้ประชาชนในเขตนี้
ไม่ว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันไหนของเดือนมีนาคม
ประชาธิปัตย์พร้อมทุกเมื่อไม่มีปัญหา

ในที่สุดก็จะเป็นปัญหาสำหรับบ้านเมืองอีก
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกไปยังผู้ ที่ ไม่ยอมรับ
ให้กระบวนการประชาธิปไตยมันเดินเนี่ย
ว่าอย่าทำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นอุปสรรค
ต่อการพัฒนา ของบ้านเมืองต่อไป
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
นำทีมคณะผู้บริหารเปิดสาขาพักภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์
โดยระบุสิ่งที่นายบรรหารผู้เป็นพ่อทิ้งไว้

พรรคชาติไทยพัฒนาแม้จะเป็นพรรคขนาดเล็ก
แต่ก็พร้อมที่จะทำงานเพื่อประชาชน

รับรองเราจะช่วยกันทำเพชรบูรณ์ให้งดงามเหมือนจังหวัดสุพรรณได้ไหมคะ?
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ประสัยนำเสนอนโยบายกับประชาชน
ที่วัดท่าสุงทักษินารามจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ยืนยันพร้อมทำงานไม่เล่นการเมือง
เพราะความขัดแย้งไม่ทำให้คนไทยรวยขึ้น
มั่นใจแนวคิดนี้ทำให้พักได้ที่นั่งสอสอยกจังหวัด
เลือกตั้งครั้งนี้นำเสนอนโยบายค่าระบบกำไรแบ่งปัน
ซึ่งทำได้จริงหลังศึกษาข้อมูลมาอย่างละเอียด
ด้านว่าที่ผู้สมัครสอสอพักพลเมืองไทย
เขตกรทมและปริมณฑลร่วมเสวนาหัวข้อการเลือกตั้งปี หกสอง

โดยนายเอกพรรักความสุขหัวหน้าพัก
แนะวิธีปราศัยหาเสียงเพื่อให้ทุกคนมีความพร้อมมากที่สุด
ก่อนออกเดินสายทั่วประเทศ
ระบุพักพร้อมต่อสู้เพื่อให้บ้านเมืองมั่นคง
การเลือกตั้งครั้งนี้จะเปลี่ยนประเทศ
แต่มากน้อยแค่ไหนต้องอยู่ที่ประชาชนพิจารณาก่อน
นายธนกรหวังบุญคงชนะรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐระบุ
มีผู้ไม่หวังดีใช้วิธีดิสเครดิตภักดิ์พลังประชารัฐว่า
การลงพื้นที่รับฟังปัญหาของพักที่จังหวัดพยาว
มีประชาชนมาร่วมงานน้อยโดยได้เผยแพร่ภาพเวทีประสัย
ที่มีผู้ฟังไม่กี่คนส่งไปตามโซเชียล
ทั้งที่ภายในงานมีประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
พร้อมกับขออย่าโยงพักพลังประชารัฐเกี่ยวกับกรณีอบจพยาว
ไม่อนุญาตให้พักเพื่อไทยใช้สนามกีฬาปราศัย
เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องด้วย นางบุษรินติยภัยรัตน์รองหัวหน้าพรรคเพื่อชาติเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคเพื่อชาติในจังหวัดพะเยาทั้ง
มองว่าพักจะเป็นทางเลือกอีกพักหนึ่ง
ที่ทำให้มีส่วนร่วมและผลักดันให้เกิดประชาธิปไตย
ท่ามกลางประชาชนมาร่วมฟังการประสัยกว่า ห้าร้อย คน
ปิดท้ายกันที่นายศิรวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว
พร้อมสมาชิกกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ขึ้นเวทีบนรถขยายเสียงที่บริเวณหอนาฬิกาท่าน้ำนนทบุรี
โจมตีการทำงานของรัฐบาลคอสช.
พร้อมทั้งอ่านแถลงการคัดค้านไม่เห็นด้วย
กับการเลื่อนการจัดเลือกตั้งออกไป
ก่อนเดินทางมายื่นหนังสือที่สำนักงานกรกตจังหวัดนนทบุรี